คุณผู้ชมครับหากจะยึดเวลาวันเลือกตั้งตามรถแมพที่กำหนดกันไว้คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
นั่นหมายความว่าผู้ที่จะลงสมัครสอสอกับแต่ละภาคการเมือง
สมัครเข้าเป็นสมาชิกภาคการเมืองนั้น
ภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วนะครับ
ทำให้สองสามวันนี้มีความเคลื่อนไหวอย่างคึกคักในหลายภาคการเมือง
พักเพื่อไทยเองก็มีข่าวว่าจะมีคนที่ไหลออกไปอยู่พักอื่น
เยอะแยะไปหมดนะครับวันนี้ทางพักต้องออกมาชี้แจง

เจาะประเด็นเรื่องนี้จากความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ขณะนี้ก็คือมีข่าวแน่นอนเป็นรายวันว่าคนนั้นไปอยู่นั่นคนนั้นไปอยู่นี่
ยังคงอยู่เพื่อไทย
ลำปางทั้งสองพี่น้อง คุณทัศ
นีบูรณปกรณ์ยังอยู่เพื่อไทยเขตหนึ่ง
หน่วยคลังผาลพบุรีก็จะไปเมื่อเช้าก็คุยกัน
โทรคุยกันท่านก็โทรบอก

ขณะนี้แก้ข่าวกันเต็มไปหมด
แก่นำพักและสมาชิกที่เคยร่วมงาน
อย่างพรรคพลังประชารัฐอย่างไม่ขาดสาย
นายชูศักดิ์สิรินินประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพักเพื่อไทย
แถลงยืนยันได้คุยทางโทรศัพท์กับตระกูลดังทางการเมือง
ทั้งตระกูลจันทรสุรินอดีตสสจังหวัดลำปาง
นางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสจังหวัดเชียงใหม่
รวมไปถึงนายอำนวยคลังผาอดีตสสจังหวัดลบบุรี
ทั้งหมดยืนยันยังทำงานกับพรรคเพื่อไทย
ส่วนนายวราเทพรัตนากรนั้นไม่ทราบว่าจะไปอยู่พรรคไหน
แต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล
เพราะนายวราเทพมีคดีความในศาล
ไม่อยากให้พักฝ่ายตรงข้ามใช้เงื่อนไขต่าง
ไปดึงคนมาร่วมงานเพื่อเป็นเครื่องมือต่อรอง
คักที่สุดหนีไม่พ้นพักพลังประชารัฐ
ที่ล่าสุดมีทีมจากบ้านริมน้ำ
ซึ่งนำโดยนายสุชาติตันเจริญ
อดีตสสจังหวัดฉะเชิงเซาแปดสมัย
นำสมาชิกเข้าร่วมงานการเมือง
พร้อมยืนยันไม่มีการต่อรองเพื่อผลประโยชน์
และทุกคนก็เห็นแก่ชาติบ้านเมือง
พร้อมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เรา ยึดอำนาจคืน
จาก เผด็จการ
เพราะว่าเราต้องการกลับไปสู่โหมดประชาธิปไตย

ใครเป็นนายกก็แล้วแต่พักนะ
เพราะก็มีกรรมการบริหารมีสมาชิก
มีรองหัวหน้าพักอะไรคงจะประชุมร่วมกัน

หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ท่านรองนายกปัจจุบัน
ใครก็ได้ที่เข้ามาสู่ระบอบ

นายรำรีมามะอดีตสสจังหวัดนราธิวาส
และนายอับดุลการิมเต็งการีนา

พร้อมอดีตสสภาคใต้พักประชาธิปัตย์รวม หก คน
เข้าสมัครเป็นสมาชิกรวมพลังประชาชาติไทย

พร้อมยืนยันแม้จะย้ายพัก
แต่อุดมการไม่เคยเปลี่ยนและจะเข้มข้นกว่าเดิม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน